พาไปที่จังหวัดพยาวกันดีกว่าครับ

เป็นบ่อน้ำมหัศจรรย์พันปีเลยทีเดียว
บ่อน้ำนี้ไม่เคยหยุดไหลครับคุณผู้ชมครับ
บ่อน้ำชื่อว่าบ่อน้ำทิพย์ครับผม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เชื่อกันว่ามีอายุเก่าแก่นับพันปี
ตั้งอยู่ภายในสวนสาธารณะดงหอ
ใจกลางชุมชนบ้านหนองลมหมู่แปดตำบลหนองลมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ
นายมาตีจันตะอดีตกำนันตำบลหนองหล่มเล่าว่า
บ่อน้ำแห่งนี้ปากบ่อมีความกว้างราวหนึ่งเมตรลึกสามเมตร
และจะมีน้ำไหลผุดออกมาตลอดทั้งปีเลยครับโดยไม่มีวันแห้ง
จนชาวบ้านพากันเรียกว่าบ่อน้ำทิพย์พันปี
และน้ำในบ่อก็ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช้ดื่มกินหรือจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะครับ
อกจากนี้ชาวบ้านยังนำน้ำในบ่อไปทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์

สำหรับสวนสาธารณะดงหอมมีเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่
ในป่าชุมชนนะครับเป็นป่าชุมชนปี้

รวมสมบูรณ์และทางชุมชนก็ได้สร้างทางเดินไม้
เป็นระยะทาง สี่ร้อย เมตร เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว

ไปแล้วแทบตะลึงเพราะว่าเห็นบ่อน้ำทิพย์แบบนี้แหละครับ
ที่นี่นะครับยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับ
เป็นรูปเหมือนแกะสลักของเจ้าพ่อคำปวน
ทหารเอกของพญาลิ้นการผู้ครองหนองหล่มนะครับผู้ปกครองหนองหล่มในอดีตนะครับ
มีศาลเจ้าพ่อคำปวน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนตำบลหนองหล่มด้วย โอ้โหนะครับ นักข่าวเข้าไปชาวบ้านเข้าไปก็บางคนก็เอาไปยกดื่มกินเอาไปล้าง